คุณผู้ชมคะทางการออสเตรเลียได้มีการประสานกับตำรวจไทยนะคะ
ให้จับตากลุ่มคนไทยนับแสนคนค่ะที่มีแนวโน้มว่าจะไปเข้าร่วมกับกลุ่มไอซิส
ซึ่งตอนนี้ทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าตอนนี้รู้กลุ่มแล้วนะคะ
ว่าน่าจะเป็นใครบ้างแล้วก็สั่งให้ตำรวจเฝ้าจับตาอย่างใกล้ชิด
พลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้ร่วมประชุมและหารือกับตำรวจออสเตรเลียที่เข้าประสานตำรวจไทย
แลกเปลี่ยนข้อมูลเรื่องความมั่นคงที่ทางการออสเตรเลียมีความเป็นห่วงมากค่ะ
โดยเฉพาะประเด็นการเคลื่อนไหวของกลุ่มไอซิส
ที่เขาไปเจอข้อมูลว่ามีคนไทยกว่าแสนคนนะคะ เข้าเป็นสมาชิกใน เฟซบุ๊ก ของกลุ่มดังกล่าว
พลตำรวจเอกศิวราบอกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติกำลังดำเนินการคัดกรอง
แยกกลุ่มคนไทยออกเป็น หก กลุ่ม
อาทิกลุ่มคนที่มีแนวคิดสอดคล้องกับกลุ่มดังกล่าว
กลุ่มผู้สนับสนุนด้านการเงินและด้านต่างๆโดยจะมีการตรวจสอบเพื่อแยกบุคคลที่เกี่ยวข้องในส่วนต่างๆค่ะ
รวมถึงยังพบข้อมูลว่ามีคนไทยจำนวนหนึ่งนะคะได้เดินทางไปซีเรียด้วย
ซึ่งตำรวจกำลังตรวจสอบในรายละเอียดโดยมีกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
กองบัญชาการตำรวจสันติบาล กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า และศูนย์ปฏิบัติการตำรวจชายแดนใต้ หรือสชต.
ดูแลสอดส่องและตรวจสอบข้อมูลในพื้นที่อย่างละเอียดเพื่อเฝ้าระวังเบื้องต้นพอรู้ตัวบุคคลบ้างแล้วค่ะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันแบบนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการก่อเหตุอะไร แต่เป็นเพียงการเฝ้าระวังเท่านั้น
เนื่องจากการหารือในครั้งนี้เป็นเพียงการหารือนัดแรกก็เลยยังไม่สามารถตอบได้ว่ามีข้อมูลมีตัวบุคคลที่ไปเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ระเบิดภายในประเทศไทยก่อนหน้านี้หรือไม่ค่ะ